เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็น เหตุการณ์วัยรุ่นคือก่อเหตุเนี่ยนะทั้งปาระเบิดทั้งเบิ้ลรถ แล้วสุดท้ายเนี่ยคือก่อเหตุยิงใส่อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วทำให้คนในกลุ่มนั้นนะคะ เสียชีวิตน้องคนที่เสียชีวิตนะคุณอายุสิบหกปีเองเขาเก่งฟุตบอลมากเคยมีความฝันว่าผมเนี่ยจะติครับครับ อะฮะ โอ้โฮ ครับ ครับ ดทีมชาติจะหาเงิน มาเลี้ยงพ่อแม่คือน้องอนาคตไกลอะค่ะต้อง ใช่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้แล้วถาม โอ้โฮ เสียดายนะ

ของน้องโอ๊ตเนี่ยนะคะขอเรียกว่าน้องเอละกันค่ะก็เป็นแก๊งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันน้องเอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยนะ
โอ๊ตกับเอแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปเล่นฟุตบอลของเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีที่โดมเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีเนี่ยนะคะแล้วพอเล่นบอลเสร็จปั๊บก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมานั่งเล่นที่หน้าบ้านของน้องเอ
หลังจากนั้นเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะมาวนหน้าบ้านของน้องเอมาปาขวดใส่ปาระเบิดมาเบิ้ลรถใส่ทีเนี้ยตัวน้องเอเขาก็กลัวว่าชาวบ้านน่ะจะต้องรำคาญแน่เลยเพราะว่าเสียงน่ะมันดังเหลือเกิน
น้องเอก็เลยบอกโอ๊ตแล้วก็บอกเพื่อนอะพวกเราย้ายเถอะย้ายไปนั่งตรงสามแยกละกันอะก็ย้ายจากบ้านมา ทีนี้พอนั่งเล่นกันสักพักนึงเนี่ย วัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มเดิมเนี่ยแหละค่ะขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางกันกับกลุ่มน้องเอพอดีแล้วจังหวะนั้นเนี่ยนะพอวัยรุ่นเขาเห็นพวกน้องเอครับ เห็นน้องโอ๊ตเนี่ยนะกลายเป็นว่าเขาขับวนมาจอดดักแล้วคนในกลุ่มนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนนึงคืออ้วนๆในกลุ่มเนี่ยนะคะเอาปืนมายิงน้อง
แล้วก็ยิงกับเพื่อนอีกคนนึงแต่ปรากฏว่าไม่ถูกส่วนอีกคนนึงในกลุ่ม นั้นก็เอาปืนเนี่ยยิงไปที่น้องโอ๊ตปรากฏว่าน้องโอ๊ตอะโดนยิงนะทีนี้น้องเอเนี่ยวิ่งกลับมาที่รถน้องเอก็โดนยิงอีกแต่ว่ากระสุนก็ไม่โดนน้องเอค่ะทีนี้ภาพที่น้องเอเห็นเนี่ยคือเห็นว่าเพื่อนนอนอยู่แบบนี้คุณผู้ครับครับชม หมดสติอยู่ ทีนี้ทำยังไงอะน้องเอก็อุ้มน้องโอ๊ตเนี่ยขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลวิเชียรบุรีแต่ปรากฏว่าไม่ทัน เออ ครับ
ยชีวิตแล้วเพราะว่ากระสุนฝังอยู่ในปอดนะคะทีนี้ ตำรวจชุดสืบสภ.วิเชียรบุรีเนี่ยก็ไปจับกุมตัววัยรุ่นแก๊งนั้นได้เราเรียกว่าในปีแล้วกันค่ะอายุสิบเจ็ดปีในปีเขารับสารภาพกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าที่ไปยิงเนี่ยเป็นเพราะว่าจำผิดตัวซึ่งวันนี้เนี่ยในปีเองจะต้องเดินทางไปขึ้นศาลเป็นคดีค้างเก่า

ยใจของญาติญาติส่วนศพของน้องโอ๊ตเนี่ยจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านสองวันแล้ววันนี้ค่ะเพื่อนๆก็ทยอยเดินทางมาร่วมงานศพนะคะเพื่อนของน้องโอ๊ตสองคนเนี่ยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ก็คือน้องเอกับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่ากลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดคู่กรณีเนี่ยประกันตัวออกมาไม่รู้ว่าคู่กรณีฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะย้อนกลับมาแก้แค้นหรือเปล่าแล้วพี่สาวของน้องโอ๊ตเนี่ยบอกกับนักข่าวของเราด้วยนะคะจากเดิมวันนี้ ครับ

มาเนี่ยค่ะพี่สาวก็สนับสนุนน้องโอ๊ตตลอดพาน้องโอ๊ตไปคัดตัวนักกีฬาจนน้องอะได้ทุนไปเรียนต่อที่กรุงเทพพี่สาวบอกว่าน้องเป็นคนดีเป็นคนขยันอยากได้เงินอยากได้อะไรเนี่ยน้องเก็บเงินซื้อเองคุณผู้ชมเห็นกีตาร์โป่งไหมคะ หน้าจอน่ะกีตาร์โป่งเนี่ยค่ะตัวเนี้ยซึ่งกีตาร์ตัวเนี้ยน้องโอ๊ตนะครับเก็บเงินจากค่าขนมที่บ้านที่ทางบ้านให้ค่ะ ครับ
น้องโอ๊ตไม่ได้ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วน้องก็เก็บตังค์ซื้อ เองอืมคือ คนในครอบครัวบอกน้องเป็นคนดีนะ คือทั้งเล่นกีฬาเล่นดนตรีเนี่ยนะฮะ ไม่น่าจะ มาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวช่วง ใช่ ค่ะ